เหตุการณ์นี้ค่ะเรื่องของแก๊งลักเด็กเคยได้ยินอยู่บ่อยนะคะก็จะเป็นลักษณะของคนร้ายที่มารถตู้
ทำทีเป็นชวนเด็กคุยเอาขนมมาล่อบ้างอ้างว่าจะไปส่งบ้านบ้างจับตัวเด็กขึ้นรถตู้แล้วก็ลักพาตัวเด็กไปเลย
แต่บางข่าวเนี่ยเรื่องของแก๊งรักเด็กมันก็กลายเป็นเรื่องโอละพ่อ
เพราะว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งโพสต์เอาไว้นะคะว่ามีรถตู้สีขาวคันหนึ่ง
ขับวนเวียนวนเวียนอยู่ที่หน้าโรงเรียนของลูก
หลอกล่อลูกว่าหิวขนมไหมกินขนมไหมเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
พยายามจะอุ้มลูกชายของคุณแม่เนี่ยอายุแปดขวบขึ้นรถไป
แต่โชคดีที่สุนัขที่เลี้ยงไว้ไล่เห่าไล่กัดคนร้าย
ก็เลยรอดมาได้อย่างหุดหวิดนะคะ
เราก็เลยส่งคุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ไปเจอกับนางพัทราพรค้ำคูณที่ตำบลหนองสโหน่อำเภอนางรองนะคะ
เล่าให้เราฟังว่าช่วงเย็นยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาเป็นช่วงเลิกเรียนนะคะ
น้องภูมิอายุแปดขวบลูกชายเรียนอยู่ป๒
น้องเพลงอายุสิบขวบเป็นหลานสาวเรียนอยู่ป๔
ก็เดินกลับบ้านด้วยกันสองคนเดินมาตามริมถนน
อยู่ดีมีรถตู้สีขาวไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ขับมาจอดที่เด็กเด็กเลย แล้วก็มีผู้ชายรูปร่างสูงสูงตัวใหญ่นะคะ
ลงมาจากรถตู้เดินมาหาน้องภูมิเด็กชายวัยแปดขวบอะ
แล้วก็ถามว่าหิวขนมไหมไปกินขนมกันไหมเดี๋ยวพาไปส่งบ้าน
แต่น้องภูมิรีบตอบเลยว่าไม่ครับจากนั้นมีผู้ชายอีกคนค่ะ
เป็นคนขับลงมาจากรถแล้วตรงมาหาน้องภูมิเลย
แล้วพยายามจะอุ้มน้องภูมิขึ้นรถตู้แต่โชคดีที่สุนัขที่เลี้ยงไว้
วิ่งเข้าไปเห่าไปกัดผู้ชายคนที่พยายามอุ้มน้องภูมิขึ้นรถด้วย
คนร้ายก็เลยกลับขึ้นรถและขับรถหนีไป
ทีนี้ค่ะพอลูกชายกับหลานสาวกลับมาถึงบ้าน
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ที่บ้านฟัง
รู้เพราะเคยเล่าให้น้องฟังตลอดว่าระวังดีๆนะ ระวังแต่รถตู้ มันมีจะมีรถตู้จับเด็กอะไรอย่างเงี้ยจะบอกน้องตลอดเวลาที่แรกที่เคยเตือนน้องตลอดว่าบ้านเราติดถนนเดินไปข้างทางอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังถ้าเห็นก็รีบตะโกนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกน้องตลอดที่โพสต์คือเตือนให้
แต่พอดีว่าเขาโตแล้วเดินกลับสองคนกับพี่
ก็เลยให้เดินกลับเพราะว่าระยะมันไม่ไกลด้วยคิดว่ามันอยู่ในหมู่บ้าน

ดีนะที่คุณแม่คอยเตือนคอยสอนเอาไว้ค่ะเจอคนแปลกหน้าอย่าไปกับเขานะ
น้องภูมิก็รีบตะโกนบอกเลยว่าไม่ไม่
จะอุ้มขึ้นรถเลย ใช่เนี่ยค่ะนอกจากนี้นะคะคุณแม่ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุตกใจมาก
เป็นห่วงลูกชายและหลานสาวนะคะกลัวจะถูกแก๊งลักเด็กจับตัวไป
ก็เลยย้ำว่าห้ามไปกับคนไม่รู้จักเด็ดขาดนะแล้วก็เอาเรื่องนี้โพสต์ในเฟซบุ๊ก
เพื่อเตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนให้ระมัดระวังเพราะกลัวว่าแก๊งนี้
ไม่รู้มันจะหวนกลับมาอีกหรือเปล่าอะนะคะส่วนสุนัขที่ช่วยน้องจากคนร้ายเนี่ยค่ะ
หลังเกิดเหตุไม่นานคุณแม่บอกว่าแปลกมาก ถูกรถชนตายแล้วอะ
ใช่ถูกรถชนตายเฉยเลยเจ้าสุนัขตัวเนี้ยค่ะ ก็ไม่เจอมันสิวันนี้
ใช่ไง ส่วนน้องเพลงหลานสาวเนี่ยค่ะก็เป็นเด็กอีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
น้องเพลงสิบขวบครับน้องเพลงบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่จริง
มากับรถตู้สีขาวจริงแล้วก็มาคุยด้วยจริงแต่เธอไม่รู้หรอกว่าเป็นแก๊งรักเด็กหรือเปล่า
น้องภูมิกับน้องเพลงก็พูดตรงกันเลยนะคะทีนี้ค่ะเราก็ไปถามคนที่อยู่แถวนั้นน่ะนะ
ได้ไปคุยกับนางแววตาผมงามอายุสี่สิบเก้าปีเป็นแม่ค้าที่ขายของอยู่หน้าโรงเรียน
ก็บอกว่าขายของอยู่ที่นี่มานานมากแล้วค่ะไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีแก๊งลักเด็กแถวนี้นะคะ
ส่วนตัวไม่เชื่อว่ามีแก๊งลักเด็กจริงเพราะไม่เคยเห็น
แต่เรื่องแบบนี้มันก็เป็นไปได้ที่จะมีเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ระวังไว้ก่อนก็ดีกว่าค่ะ
ไม่เชื่อนะแต่เด็กบอกว่าหนูกินขนมไหม แล้วก็ไปหาแม่ไหม ค่ะแม่เขาพูดอย่างนี้ให้การกับตำรวจอย่างนี้ โอ้นานหลายสิบปีแล้ว บ้านเกิดเลย อยู่มันที่นี่นานยังคะ
ก็อาจจะมีนะแต่ป้าไม่รู้ไง รถตู้มันมีหลายแบบหลายขนาดไม่รู้ตู้แบบไหนใช่ไหม

ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน เพิ่งได้ยิน ว่ามีรถตู้อาจจะจริงก็ได้
หรือไม่จริงก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้ประเด็นว่ารถตู้เขาจอด ประเด็นไหน
ก็ต้องไปถามตำรวจแหละค่ะพันธุ์ตำรวจเอกพักควัฒน์ทำดีผู้กำกับการสภ.นางรองบอกว่า
ตำรวจยังไม่สรุปว่าเป็นแก๊งลักเด็กหรือเปล่า
พื้นที่นี้ไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาก่อน
แต่ว่าจากการสอบถามแม่ของเด็กมีข้อมูลรายละเอียดค่อนข้างน้อย
แล้วก็ไม่ค่อยจะเชื่อมโยงกันสักเท่าไหร่ แต่ตำรวจยืนยันว่าไม่ปล่อยปละละเลยแน่ๆ ครับ
กำชับตำรวจในพื้นที่เพิ่มความปลอดภัยโดยเฉพาะบริเวณโรงเรียน
ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นแต่น้องภูมิกับน้องเพลงก็ให้ข้อมูลตรงกันเลยทั้งคู่
ต่อให้ไม่เป็นแก๊งรักเด็กแต่ถ้าพฤติกรรมอยู่ดีทำเป็นมาหลอกมาชวนคุยจะอุ้มเด็กขึ้นรถอะ
มันก็ต้องคิดไม่ดีแน่แน่คือใช่ไม่ใช่ก็ไม่ไปไว้ก่อนอะดีที่สุดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ไม่ต้องรอให้เกิดเรื่องก่อนแล้วค่อยไปไล่ตามกัน